ที่อำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์มีชายวัยห้าสิบสามปีค่ะ
ไปยิงเพื่อนสาวซึ่งเป็นเพื่อนร่วมงานวัยสามสิบเอ็ดปีค่ะ
วงเล่านะคะเพื่อนอีกห้าคนที่นั่งอยู่ด้วยกันเนี่ย
หนีกันกระเจิงเลยค่ะคดีนี้ตำรวจคาดว่าสาเหตุเนี่ย
จะมาจากเรื่องส่วนตัวส่วนทางครอบครัวก็ยืนยันว่า
ไม่ใช่ประเด็นเรื่องของชู้สาวนะคะเราไปเจาะประเด็นเรื่องนี้จากรายงานกันต่อค่ะ
นั่นใหญ่นั่นใหญ่ยกมาทั้งขาเลยเหรอ พ่อไม่รักหนูเลยเหรอเพราะโดยปกติแล้วตัวเองจะไม่ค่อยได้คุยกับพ่อ แต่วันนั้นหนูมา
วันเกิดเขาเขาไม่รู้ว่าหนูกลับมา

เมื่อวันที่เท่าไหร่นะ

ไม่เคย

เคยเจอหน้ากันไหมครับ เคยเจอ

ให้หลังเสียงปืนสองนัดสงบลงกลางดึกวันนี้
ภาพที่เพื่อนในวงเล่าหันกลับมาเห็น
คือร่างของนายวินัยคำภาษีอายุห้าสิบสามปี
และนางสาวจันจิราภูเลื่อมใสอายุสามสิบเอ็ดปี
สมาชิกในวงเล่านอนจมกองเลือดไร้ลมหายใจ
เหตุการณ์เกิดขึ้นท่ามกลางความตกใจ

ว่าเพราะสาเหตุใดนายวินัยถึงหยิบปืน
มาก่อเหตุยิงใส่นางสาวจันจิราก่อนยิงตัวตายตาม
คดีนี้ตำรวจสพตาคลีจังหวัดนครสวรรค์
ลงพื้นที่ทันทีหลังได้รับแจ้งเหตุ

เริ่มจากนายวินัยได้ชวนนางสาวจันจิรา
และเพื่อนรวมเจ็ดคนมาสังสรรค์ที่บ้าน
จู่นายวินัยหยิบปืนไทยประดิษฐ์

ให้หลังไม่ถึงนาทีเสียงปืนดังขึ้นอีกครั้ง
จากการลั่นไกลของนายวินัยยิงศีรษะตัวเองตายตาม
ครอบครัวของทั้งนายวินัยและนางสาวจันจิรา
ยังสงสัยว่ามาจากสาเหตุใด

คือไม่ใช่เรื่องชู้สาวตามข่าวลือแน่
ก็ไม่ได้มีอะไรกัน เขาเป็น เพื่อนร่วมงานกันหรือว่าอะไร มาประจำที่นี่มาบ่อยไหมครับ เพื่อนร่วมงาน เขาก็ไม่ค่อยบ่อยแล้วนานๆเขาก็จะมาทีนึงแต่ก็มาก็จะมาเอาลูกเขามาด้วยไปบ้านเขาจะไม่ค่อยเล่าค่อยพูดอะไรให้ฟัง แฟนนั่นนะ

ครอบครัวต่างนำร่างไร้วิญญาณของทั้งคู่
มาประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดหนองโพ
โดยนางสาวสุพรรษาคำภาษีอายุ ยี่สิบแปด ปี

พ่อไม่เคยเล่าอะไรให้ฟังแม้จะมีเรื่องเครียดแค่ไหน
แต่ที่มั่นใจคือทั้งคู่เป็นเพียงเพื่อนร่วมงานกันเท่านั้น
ขณะที่ญาติฝั่งนางสาวจันจิราไม่ขอชี้แจงอะไร
และรับไม่ได้กับข่าวลือที่ทำให้นางสาวจันจิราเสียหาย
จากการสอบปากคำทั้งหมดสิบปากไม่มีใครทราบสาเหตุที่แท้จริง
แต่ระหว่างที่นั่งดื่มกันอยู่มีช่วงจังหวะที่มีโทรศัพท์ของนางสาวจันจิราดังขึ้น
และลุกไปคุยที่อื่นประมาณสิบนาที
พอเดินกลับมานายวินัยถามว่าใครโทรมาแต่คาดว่านางสาวจันจิราอาจจะตอบไม่ถูกใจ
ประกอบกับเวลามืนเมานายวินัยจะเป็นคนใจร้อนจึงก่อเหตุขึ้นก่อนยิงตัวตายตามเพื่อหนีความผิด
ขั้นตอนหลังจากนี้พนักงานสอบสวนจะสรุปสำนวนส่งต่อให้อายการ
เพื่อจะดำเนินการชดใช้ค่าเสียหายจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นต่อไป
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน